โดยเฉพาะใครที่เป็นกลุ่มของลูกหนี้อาจจะต้องเฮ
แต่จะได้เฮไหมยังไม่รู้ เพราะว่านายกบอกว่าเดี๋ยวจะสะสางหนี้ทั้งระบบ
จะเป็นเหล่าบรรดาคนที่เป็นลูกหนี้ทั้งในระบบทั้งนอกระบบ
จะเป็นยังไงเงื่อนไขมันทำได้จริงหรือเปล่า
คำถามนี้แหละสำคัญถามอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
สวัสดีอาจารย์ค่ะ สวัสดีครับคุณขวัญคุณน้ำแข็งและคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขีดเส้นใต้วันนี้คนเป็นหนี้
ต้องติดตามฟังให้จบ เพราะว่าจะได้รู้ ว่าที่คุณขวัญถามว่าจะทำได้หรือทำไม่ได้
เดี๋ยวจะเอาข้อมูลมาให้ เพราะว่าวันนี้ มีข่าวดีๆมาจากรัฐบาลเรื่อง
เรื่องของการแก้ไขหนี้ประชาชน เป็นหัวข่าวใหญ่เลยครับวันนี้
นายกโละหนี้คนไทยนี่ใช้คำว่าโละหนี้
จับตาแถลงใหญ่วันที่ยี่สิบแปด
พย แก้หนี้ทั้งระบบ นายกใช้คำว่าจะประกาศหยุดความขมขื่น
หนี้กยศหนี้โน่นหนี้นั่นเอาเป็นว่าหนี้ทั้งหมดจะได้รับการแก้ไข
เห็นหัวข่าวแล้วมีคำถามในใจว่าหนึ่ง จะแก้กันจริงไหม
สองที่ผ่านมาพยายามแก้มาแล้วหลายหน แต่อะไรอะไรก็เหมือนเดิม
บางทีมันหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ลองฟังที่นายกพูดไปพูดที่งานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศ
เมื่อวาน นายกบอกว่าสิ้นเดือนพฤศจิกานี้
รัฐบาลจะเปิดแถลงข่าวใหญ่เกี่ยวกับปัญหาหนี้สินของประชาชน
เนื่องจากปัญหาหนี้นอกระบบถือเป็นเรื่องใหญ่
มันกัดกร่อนสังคมไทยมาอย่างยาวนานทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมเป็นความขมขื่นของประชาชน
ซึ่งรัฐบาลนี้จะต้องเร่งแก้ บางรายเป็นหนี้นอกระบบ
ทำงานเพื่อใช้ดอกเบี้ยอย่างเดียวก็ยังไม่หมด
เบื้องต้นจะให้นายอำเภอตำรวจผู้กำกับในพื้นที่
เป็นตัวกลางไปการเจรจากลายเกลี่ยระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้
เพราะว่าการเรียกเก็บดอกเบี้ยสูงมันเกินกฎหมาย
หนี้ต้องรับภาระหนี้จ่ายไม่จบไม่สิ้น
นายกบอกว่านี่ที่รัฐบาลกำลังแก้ไข
เราไม่ได้ดูในระบบอย่างเดียวเราดูลูกหนี้นอกระบบเป็นเรื่องสำคัญ
นี่ตรงนี้ ก็ได้ปรึกษากับกระทรวงมหาดไทย
จะออกนโยบายมาที่เคยใช้ในอดีต
คือให้นายอำเภอหรือตำรวจในพื้นที่
เรียกเจ้าหนี้ลูกหนี้มาเจรจากลายเกลี่ย
เพราะหนี้นอกระบบดอกเบี้ยมันสูงเกิน

แต่เจอดอกเบี้ยเข้าไปสามแสนยังไงก็ใช้ไม่หมด

เพราะว่าไอ้การชาร์จอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด
เป็นการกระทำผิดกฎหมาย
หนี้ที่มีอยู่ต้องยกเลิกกันไป
นี่นายกว่า หนี้ที่มีอยู่ต้องยกเลิกกันไป
เป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนี้ต้องเกิดให้ได้

หนี้ที่มีอยู่ต้องยกเลิกกันไป
ลูกหนี้ฟังแล้วเออ

ทีนี้ทำได้ทำได้จริงไหม
ทำได้จริงหรือทำไม่ได้จริง
พอสิ้นเสียงนายกก็ได้ยินเสียงรัฐมนตรีมหาดไทย

จะมีนายอำเภอฝ่ายปกครองผู้กำกับตำรวจในพื้นที่
โดยมีการหารือกันเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วจะมีการแถลงข่าวในวันที่
เพื่อเดินหน้าปราบปรามแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้หมดสิ้น
สำหรับแนวทางการดำเนินที่วางไว้
ทั้งนายอำเภอภูมิกับเจ้าหนี้ลูกหนี้

เพราะข้อกฎหมายไม่ให้คิดอัตราดอกเบี้ย
ที่เกินจากกฎหมายกำหนด
ซึ่งแต่ละหน่วยงานจะต้องทำหน้าที่ของตัวเอง
รวมทั้งทำตัวเป็นที่พึ่งให้คนมีหนี้
ซึ่งหลายคนก็ถูกเอาเปรียบมานาน
ทางอำเภอจะต้องมีการประกาศรับลงทะเบียนทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้
รวมถึงต้องออกสำรวจด้วยตัวเอง
ในกรณีที่คนอาจจะไม่มา
ไม่กล้ามาบอกเพราะเขาเกรงกลัวผู้มีอิทธิพล
นี่ ฟังนโยบายและแนวทางการแก้ปัญหาแล้ว
เออ มันก็พอเห็นความตั้งใจจริง
แต่จะให้แก้ปัญหานี้นอกระบบให้หมดสิ้น
อย่างที่มธว่ามธหนึ่งว่าเนี่ย

หลายรัฐบาลพยายามทำกันมาแล้ว
ในรูปแบบต่างนานาสารพัดสารพันธุ์
สุดท้าย นายทุนเจ้าหนี้นอกระบบ ก็ยังอยู่
สุดท้ายคนเดือดร้อนก็ยังต้องพึ่งเจ้าหนี้นอกระบบอยู่

จะให้ไปแก้ไปกู้หนี้ในระบบ
ตามที่รัฐบาลจัดไว้ให้ไปกู้นั่นกู้หนี้
ตรงนั้นตรงนี้ มันกู้ยากครับ

จะเอาเงินที่ไหนไปแล้วถ้ากู้ไม่ได้
จะเอาเงินที่ไหนไปทำทุนค้าขายไปวัน
ทุกวันนี้กู้เข้ามายอมจ่ายดอกเป็นรายวัน
เพราะจะได้เอาเงินไปทำทุน
ขายของขายโน่นขายนี่

สุดท้าย ก็ต้องวนมาที่เจ้าหนี้นอกระบบ

เขาก็คิดบัญชีเป็นคิดเลขเป็นว่าโอ้โห

แต่จะทำยังไงได้ล่ะครับ

ก็ไม่มีเงินเป็นต้นทุนทำมาหากิน
สุดท้าย ก็ต้องวนมาจุดเดิม
แก้หายไปพักหนึ่งกลับมาจุดเดิม
ก็เป็นความขมขืนอย่างที่นายกว่านั่นแหละ
ฉะนั้นถ้าจะแก้ปัญหานี่นอกระบบให้หมดไป
อันนี้เป็นโจทย์ยากโจทย์หิน

ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าจะทำได้จริง
สักพักก็วนมาที่เดิมเพราะอะไรนะครับ
เพราะคนเขามีความจำเป็นต้องกู้อย่างที่ว่า พอคนอยากกู้ ก็มีนายทุนเงินกู้ มาตอบสนอง
มันเป็นศัพท์อุปสงค์อุปทาน demand supply ก็คนอยากกู้
รู้ว่าดอกแพง พูดไปพูดมามันก็วน มามาที่เดิมว่าอ๋อ
ถ้าไม่อยากให้คนเป็นหนี้ ก็ต้องแก้ปัญหาความยากจนสิครับ
เรื่องการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยเราพูดมาตั้งแต่มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าแล้วนายกเกิดแล้วยังล่ะ
อาจจะใกล้เคียงกันนะ แล้วมันแก้ได้ไหมล่ะครับ
ปัญหาความยากจนปัญหาไม่ให้คนเป็นหนี้
ฉะนั้น พอเขาเป็นหนี้ เขาไม่มีทางเลือก
ก็ต้องกู้ต่อ ไม่กู้ ก็ไม่มีเงินเอาไปทำทุน
สุดท้ายก็ต้องสมสารไปพึ่งเจ้าหนี้เงินกู้วนกันอยู่อย่างนี้
วนกันอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นเอาเถอะ
ถ้ารัฐบาลตั้งใจจะแก้ปัญหา รัฐบาลนายกมทหนึ่ง
ก็เดินหน้า ก็จะให้กำลังใจรอความหวัง
ดีกว่าไม่มีความหวังครับ ดีกว่าไม่มีความหวัง
เรื่องความหวังเนี่ยสำคัญ คนมันไม่มีทางเลือก
ไม่มีทางแก้ มันก็แบบเดียวกับคนที่เป็นมะเร็ง
แล้วรักษาไม่หายแล้วไปหาอะไรนะเอกพลัง พลังจิตเหรอ
ฝ่ามือพลังจิต เพราะเขาเชื่อว่า ดีกว่านอนรอความตาย
ก็มีความหวังฉะนั้นเรื่องของหนี้ การแก้ปัญหาเรื่องหนี้สิน
เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดจะคอยฟังว่าจะทำยังไง
ก็ได้เห็นเจตนาของรัฐบาลนายกนี่ก็รู้ว่ากู้มาแสนเดียว
ส่งไปส่งไปเอ้าเพิ่มขึ้นมาเป็นสามแสน
ทั้งชาติ ทั้งชาติตายแล้วก็กู้ไม่ใช้หนี้ไม่หมด
ลูกหลานต้องมารับภาระต่อ อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
เรื่องที่ชาวบ้านเขารู้กันมาตั้งนานแล้วแต่ดีใจที่นายกรู้
ดีใจที่นายกรู้และนายกเข้าใจว่านี่คือความขมขื่นของคนเป็นหนี้
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
บอกว่าผมลงไปพื้นที่ตรวจงานถามชาวบ้านถามเกษตรกร
ว่าพักหนี้มาแล้วสิบครั้งเป็นอย่างไรบ้าง
ทุกคนก็บอกว่าไม่ได้ดีขึ้น มันเป็นเพียงแค่การประวิงเวลาเท่านั้น
นี่ อันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็รู้
ก็ชาวบ้านเขาบอกนี่พักแล้วมานี่มาเป็นสิบปีสิบครั้ง
ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้น แต่ว่าคราวนี้มันจะเป็นกลไกประนีประนอม
กับนโยบายอื่นที่รัฐบาลใส่เข้าไป
เรื่องการแก้หนี้ สุดท้ายก็คือแม้กระทั่ง
หนี้กยศ หนี้นักเรียนหนี้นักศึกษา
ประธานที่ปรึกษารัฐบาลคุณกิตติรัตน์ ณ ระนอง
บอกว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่
อยู่ระหว่างคำนวณคำนวณยอดหนี้ ทำในรายละเอียด
เพราะว่ากฎหมายเนี่ยผ่านสภาแล้ว
แก้ปัญหาได้เยอะ ดอกก็ถูกลง

ทั้งหมดนี้คือเรื่องใหญ่
ที่รัฐบาลจะแถลงวันที่ ยี่สิบ
เราก็จะต้องคอยฟังดู ว่า
มันจะมีอะไรใหม่ไหมคราวนี้
แก้อย่างจีรังยั่งยืนไหม

แก้แล้ววนกลับมาที่เดิมไหม

เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ